วันนี้ค่ะทีมนักแสดงโหยกมาทั้งทีมเลยค่ะ
ละครเรื่องเลือดสุพรรณ ค่ะ เออนำทีมโดยพระเอกไนกี้นิธิดลนะคะ พี่วิทย์ภูทลิศนะคะแล้วก็พี่เล็กดวงอาทัยสถาทิพย์ค่ะพากันเดินทางไปที่อย่างที่เห็นในภาพเลย เลือด สุพรรณค่ะ อืม
จนกลับมารีรันอีกรอบค่ะเงินยังไม่ได้เลยเชอรี่
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สักบาทเลยนะคะ
ที่ผู้จัดละครเรื่องนี้ได้ทุนสร้างมาจากกระทรวงวัฒนธรรม
เขาอ้างมาตอนแรกนะคะเพราะว่าเป็นละครปลุกใจรักชาตินะคะ
จึงออกมาเรียกร้องให้ผู้จัดเนี่ยออกมารับผิดชอบด้วยค่ะคุณผู้ชม
เมืองต้นนะคะพนักงานสอบสวนตรวจสอบแล้วพบว่า
ยังไม่เข้าข่ายความผิดทางอาญานะคะ
เนื่องจากเป็นความผิดเกี่ยวกับสัญญาซึ่งเป็นคดีแพ่งนั่นเองค่ะ
แนะนำให้กลุ่มผู้เสียหายตั้งทีมทนายดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหาย